กลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะและพบกับน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะเจอกันวันศุกร์แบบนี้กับเฟื่องค่ะ
กับเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาให้ติดตามกันเช่นเคยนะคะ
ช่วงวันอยู่ยาวที่ผ่านมาหลายคนถือโอกาสนี้ในการเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด หรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวกันนะคะ
เรื่องราวบนโลกโซเชียลก็เลยมีเรื่องเกี่ยวกับรถบัสที่หลายคนออกมาร้องเรียนกันเยอะนะคะ
รถทัวร์รถประจำทางนี่แหละ วันนี้มีมาถึง สาม เหตุการณ์ติดตามกันเลยค่ะ
เรื่องแรกมาเป็นคลิปเลยค่ะ ภาพจากมุมสูงแบบนี้ ขับรถทัวร์ไปกินข้าวกล่องไป
นี่คือโชเฟอร์รถทัวร์สาย สองหนึ่งหนึ่ง นครราชสีมาอุดรธานีนะคะ
ขับรถประมาทค่ะขับรถไปกินข้าวไป
เมื่อวานนี้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาก็เลยได้เรียกตัวคนขับมาแล้วนะคะ
นายสำรวยแซ่อั่งก็เป็นพนักงานขับรถทัวร์ในคลิปเข้ามารายงานตัวทันที
เนื่องจากมีความผิดฐานขับรถโดยประมาทอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ
เปรียบเทียบปรับไปในอัตราโทษสูงสุดทันทีที่ ห้าพัน บาท
แล้วก็ส่งตัวเข้ารับการอบรมพร้อมทั้งกำชับไปยังเจ้าของรถแล้วก็ผู้ประกอบการขนส่ง
ให้ควบคุมพนักงานขับรถให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ก็หลายคนเห็นแล้วก็ตกใจคลิปนี้
คนหิวทำไงจอดก็ไม่ได้อีกคนนึงก็บอกว่าอันตราย
แต่มันอันตรายนะเพราะว่ามือหนึ่งถือเข้ากล่อง
มือหนึ่งถือช้อนและใช้เหมือนแขนดันพวงมาลัยเอาไว้
หนักนะหนักรถคันใหญ่นะคะ
ต้องรับผิดชอบชีวิตอีกหลายคนนะคะ
หิวก็พักเวลาจอดปั๊มหรืออะไรก็รับประทานตอนนั้นนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์บ้างดีกว่าเป็นเรื่องราวในพันทิพย์นะคะ
คราวนี้มีหญิงสาวคนนึงเขาออกมาโพสต์ข้อความเตือนภัย
ในการนั่งรถทัวร์คนเดียวนะคะ
หลังจากที่เธอเนี่ยนั่งรถทัวร์จากอำเภอทุ่งสง
จังหวัดนครศรีธรรมราชไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งก็เป็นรถทัวร์ของบริษัททรัพย์ภัยสารทัวร์จำกัด
ระหว่างทางโชเฟอร์รถทัวร์ได้จอดรถ
แล้วก็ให้เด็กรถลงไปเรียกเธอลงจากรถกลางดึก
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้กรมการขนส่งทางบกก็ลงโทษ
เปรียบเทียบกับพนักงานขับรถข้อหาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข
เกี่ยวกับสถานที่หยุดแล้วก็จอดเป็นเงิน สองพัน บาทแล้วนะคะ
รวมทั้งก็โดนข้อหาแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพปรับอีก สองพัน บาท
พร้อมพักใช้ใบอนุญาตขับรถ สามสิบ วัน
ส่วนผู้ประกอบการนะคะก็โดนข้อหาเปรียบเทียบปรับ สองพัน
ข้อหาไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยตามกฎกระทรวงนะคะ
เป็นผู้หญิงก็ระวังด้วยนั่งรถทัวร์คนเดียวเธอก็มาแชร์เรื่องราวแบบนี้นะคะ
ปิดท้ายเป็นคลิปร้องเรียนเรื่องรถทัวร์เหมือนกันค่ะ
เป็นรถทัวร์สายสกลนครอุดรธานีนะคะ
ขับรถหน้าหวาดเสียว แซงรถทั้งๆที่อีกเลนเนี่ยมีรถสวนทางมาค่ะคุณผู้ชม
ผู้โพสต์คลิปนี้ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็เลยนำมาโพสต์ในโลกโซเชียล
แล้วว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เส้นทางกำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ
เป็นรถทัวร์สีน้ำเงินกับสีส้มกำลังขับแข่งกันแย่งรับผู้โดยสาร
แต่สามารถถ่ายคลิปได้ทันแค่รถทัวร์สีส้มเท่านั้น
ส่วนเรื่องนี้ก็กำลังตามความคืบหน้าอยู่นะคะ
ทางกรมการขนส่งทางบกรับทราบเรื่องแล้ว

แล้วเส้นทางนี้สองเลนสวนกันเท่านั้น
ค่ะ แล้วก็รับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารจริงนะ
ตั้งหลายคนอยู่บนรถน่ะ อืม ค่ะ